คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้ถ้าจะพูดว่ายิ่งให้ยิ่งได้ก็คงไม่ผิดนะ

ทุกปีเลยอะก็ไม่รู้ได้เท่าไหร่เวลามีตรุษจีนทีไรดิฉันอยากไปอุดรทุกทีเลยอะ

เสียปรีชาคุณผู้ชมเขาเป็นเศรษฐีเมืองอุดรนะฮะมีหลายธุรกิจครับทั้งโรงงานน้ำตาลโรงแรมแล้วก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์
ตรุษจีนปีนี้เขาเตรียมเงินไว้ ห้าถึงแปด ล้านบาท มาแจกชาวบ้าน แจกคนละ สองร้อย บาท
ทุกคนใครไปให้หมดเลยครับ

แล้วเขาก็ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นไปอีก
เป็นแม่น้ำแล้วให้ทุกปีจริงนะ
ใช่ครับนี่เลยหน้าตาของเสียของเรา
นายปรีชาชายรัฐอายุหกสิบแปดปีเขาก็มีคนเขาเรียกว่าคหบดีแหละ
เป็นคหบดีหรือว่าเศรษฐีจังหวัดอุดรนะพร้อมกับภรรยาแล้วก็ครอบครัว
นี่เปิดบ้านแจกอังเปล่าให้กับประชาชนคนละสองร้อย
ช่วงเทศกาลตุจีนนะฮะก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ร่วมกันอำนวยความสะดวกนะจัดคิวให้คนพิการก่อน
คนชะลาเข้าไปเด็กเข้าไปแถวหน้าที่เหลือก็ตามเข้าไป
ถ้าเป็นคนที่แข็งแรงก็รอนานหน่อย
นายปีชาบอกว่าปีนี้เตรียมเงินแจกอ่างเปล่าไว้ ห้า ล้านบาท
แล้วก็สำรองไว้อีก สาม ล้านบาทเผื่อไม่พอ
รวมแล้วเป็น แปด ล้านบาทนะคะ เพื่อแจกให้กับคนงานโรงงานน้ำตาล
คนเลี้ยงม้าประชาชนทั่วไปแล้วก็เจ้าหน้าที่
เขาบอกแจกกันตลอดทั้งวันเลยแล้วก็ตั้งเจตนารมณ์เอาไว้แล้วว่า
จะแจกอังเปล่าเช่นนี้ไปเรื่อยถ้าหากไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ
คือเจตนารมณ์ก็ไม่มีอะไรไม่มีเป้าหมายอะไรทั้งนั้น
คือเราถือว่า หนึ่ง เราไม่เดือดร้อนในการที่ว่าจะช่วย
ก็ช่วยไปแค่นี้เองคือเมนคือจุด
แล้วผมก็ไม่เล่นการเมืองไม่อะไรทั้งนั้น
แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยวันคนพิการ ที่สามพร้าว
โอ้โหดูคนดิไปต่อแถวนะเต็มไปหมดเลย

นอกจากนี้ก็ทางด้านของเสียปรีชาเองก็ยังสร้างบ้านให้กับครอบครัวคนพิการห้าคนด้วย
ราย ห้า ครอบครัวนะครับที่ส่งจดหมายไปขอความช่วยเหลือ
พร้อมกับมอบเงินให้อีกเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
ให้ข้าวสารด้วยเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ค่ะ
เขาถึงว่าเป็นคหาบดีคือเขายกให้เป็นตำแหน่งนี้เลยละกัน
แล้วก็ติดหนี้พนันเขาก็ไม่ได้ช่วยเขาส่งมานะ
แล้วก็ตรวจสอบก่อนไม่ได้ว่าใครส่งมาก็ให้หมดนะ

ขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
รู้สึกดีใจที่คนรวยจิตใจเอื้อเฟื้อ
แบ่งปันความสุขให้กับคนยากจน
พร้อมกับโวยพรกลับให้กับเสียปีชาด้วย
แล้วก็ครอบครัวบอกว่าขอให้มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง

คือได้ความสุขได้ความรักจากทุกคนกลับไปมากมายทีเดียว